ท่านผู้ชมครับกรณีที่สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์
เรื่องการนำเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
กรกตก็ยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูลให้ยุบพักไทยรักษาชาตินะครับ
ฐานที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับที่ประชุมตุลาการสารรัฐธรรมนูลใช้เวลาหารือกันกว่าหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็มีมติเป็นเอกฉันรับคำร้องที่กรกตขอให้พิจารณาวินิจฉัย
เพื่อมีคำสั่งยุบพักไทยรักษาชาติโดยระบุในเอกสารข่าวนะครับให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจง
แก้ข้อกล่าวหาได้ภายในเจ็ดวันนะครับ มิฉะนั้นให้ถือว่าไม่ติดใจ
พร้อมกับนัดพิจารณาครั้งต่อไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
นายชวนะไตรมาสเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ากำหนดนัดพิจารณาวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ไม่ใช่วันตัดสินคดีนะฮะ ค่ะ
แต่หากได้ข้อสรุปอะไรสารถึงจะนัดลงมติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูลได้นำสำเนาเอกสารไปยื่นต่อภักดิ์ไทยรักษาชาติ
โดยนายพิชิตชื่นบานประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของภักดิ์ไทยรักษาชาติระบุว่า
พักน้อมรับมติและคณะทำงานขอใช้เวลา สองถึงสาม วันศึกษาคำร้อง
ก่อนจะนำมาให้กรรมการบริหารพักพิจารณาในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
เพื่อทำหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณอักษร
แต่ยืนยันว่าพรรคไทยรักษาชาติยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ของศาลมีการห้ามผู้สมัครห้ามหาเสียงไหมคะยังคงเดินหน้า ก็ขออนุญาตไม่ไม่ไม่พูดรายละเอียดอะไรแล้วกันนะครับก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ใน
ใจกันดีนะครับ ก็ให้เป็นเรื่องเรื่องฝ่ายกฎหมายเขาพิจารณาสองสามวัน นะครับ ก็คาดว่าวันจันทร์ก็คงจะมาคุยกันใหม่ นะมาคุยกัน
ให้เวลาคณะทำงานฝ่ายกฎหมาย
ก็คงจะต้องปรึกษาหารือ
แล้วก็ทำทางออกให้ดีที่สุด
ก็ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

ขณะที่วันนี้แกนนำภักดิ์ไทยรักษาชาติ

ก่อนที่จะมีมติของสารรัฐธรรมนูลนะครับ
โดยนายจตุรนฉายแสงประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์

ประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
บอกว่าพักจะงดทำหน้าที่ในช่วงของการพิจารณาคดีของสารรัฐมนูลนะครับ
งดเรื่องการเลือกตั้งการปราศัยหาเสียงไว้ก่อน
กว่าจะมีคำตัดสินออกมาเพื่อลดปัญหาแทรกซ้อน
แต่หากมีช่องทางการดำเนินการทางศาล
ก็พร้อมที่จะร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหา
เราได้ทำทุกอย่างที่เราตั้งใจ แล้วก็เต็มความสามารถนะครับ แล้วก็ได้รับ ผลได้เป็นผลหรือว่ามีทำให้ ประชาชนได้เข้าใจเห็นด้วยเข้าร่วมสนับสนุนกับสิ่งที่เราได้ทำไป
ไม่มีอะไรที่ รู้สึกเสียดาย
ส่วนวันนี้นะคะนางระเบียบรัฐพงพาณิชย์มารดาของร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพรรคไทยรักษาชาตินะคะไปแจ้งความที่ปอทนะคะให้สืบสวนหาตัวคนใช้บัญชี เฟซบุ๊ก ที่โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทตัวเองและครอบครัวทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ซึ่งก็บอกว่าตัวเองเนี่ยให้สัมภาษณ์กรณีพักไทยรักษาชาติซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะคำสัมภาษณ์นั้นไม่จริง
แล้วก็พูดถึงพักไทยรักษาชาติด้วยว่าทุกอย่างลิขิตมาแล้วไม่มีใครฝืนได้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
ครอบครัวพร้อมรับชะตากรรมทุกอย่างเพียงแต่ขอให้มีเมตตาต่อลูกชายตัวเองบ้าง
พร้อมน้อมรับทุกอย่างแต่พี่แดงก็ยังหวังในเรื่องของเมตตานะ
เมตตาที่มีต่อลูกต่อครอบครัวของพี่นะคะ
เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ทำงานให้ชาติบ้านเมือง
ในในส่วนของการ ด้านการเมืองนะคะ
แต่ถ้าโอกาสนั้นมันมาไม่ถึงหรือบุญเราไม่ถึง
เราก็อาจจะทำเป็นตัวเล็กทำอะไรก็ได้ในส่วนที่เราจะทำได้
แต่อย่างน้อยลูกพี่จะไม่มีวันไปร้องเรียนกล่าวหาใคร
จะไม่มีวันที่จะทำสิ่งไม่ดีเด็ดขาดพี่ยืนยัน
เพราะพี่สอนลูกพี่มาแบบนี้
ส่วนปฏิกิริยาจากกรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติ
นางสาวชยิกาวงนภาจันทร์ในทะเบียนพักไทยรักษาชาติ
บอกว่าช่างเป็นวันแห่งความรักที่เศร้าที่สุดในชีวิตจริงค่ะ
ขอส่งความรักและปรารถนาดีให้ทุกคน
ก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นก็ไปให้กำลังใจก็มี

ก็รอดูความเคลื่อนไหวต่อไปนะฮะ
สารท่านนัดพิจารณา ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะฮะ
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะตัดสินวันนั้นนะ

ส่วนปลายสัปดาห์นี้จะหนาวร้อนค่ะ